บรรยากาศที่สำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐถือว่าคึกคักมาก
แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยเฉพาะทีมข่าวกีฬาของเรา
ก็ไปก่อติดเหมือนกันเพราะว่าอยากจะรู้นะครับว่า
เศรษฐีใหม่ที่ร่วมทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกว่า
ฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์โลกบอลโลก สองพันสิบแปด คือใคร
แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจับรางวัลขึ้นมา
ใครจะได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาท

ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ก่อนการจับสลากใหญ่นะครับจับสลากปรายศนียบัตร
เพื่อทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ทายกันเข้ามานะครับ
ว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์โลกในปีล่าสุดครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าทีมชาติฝรั่งเศสก็มาวินไปเรียบร้อย
ด้านหลังของผมทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
คือกองปรายศนียบัตรจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับครับ
ที่ทายกันเข้ามาว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์โลกในปีนี้นะครับ

ใช้เวลาในการคัดเลือกเป็นเวลากว่าสิบวันด้วยกันนะครับ
ก่อนที่จะมาเป็นกองไปรษณียบัตรที่ตอนนี้แยกเป็นสิบกองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ต้องถือว่าในปีนี้ใครที่ทายฝรั่งเศสเป็นแชมป์มีลุ้นนะครับในช่วงบ่ายวันนี้
ล้านบาทครับเงินรางวัลที่จะเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดที่จะได้รับไปนั่นเองนะครับ
ใครที่ทายว่าโครเอเชียได้แชมป์เยอรมันได้แชมป์บราซิลได้แชมป์ถูกคัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาดูสถิติในการส่งยอดปริศนียบัตรในปีนี้กันครับคุณผู้ชม
ในปีนี้พบว่ามียอดไปรษณียบัตรที่ส่งเข้ามาทายผลจำนวนทั้งสิ้น

ซึ่งแบ่งเป็นทายผิดจำนวน หนึ่งร้อยสี่ล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ฉบับ
และไทยถูกครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านสามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ฉบับครับ
ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับที่กล่าวไปนี่นะครับ
วันนี้มีโอกาสลุ้นรางวัลที่มีให้คุณผู้ชม
จากรางวัลใหญ่ สิบ ล้านบาทก็ยังมีอีกหลากหลายรางวัลด้วยกันนะครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้ครับอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงกติกาการจับรางวัลกันนิดนึงนะครับ
การจับรางวัลวันนี้ได้รับเกียรติจากนายกิลส์การาชงครับ
เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะครับที่จะเป็นผู้จับสลากครับ
โดยจะเริ่มจากการจับลูกปิงปองก่อนนะครับ
ลูกปิงปองเนี่ยจะมีจำนวนสิบลูกปิงปองนะครับอยู่ในโถ

คุณกิลส์ก็จะไปที่กองไปรษณียบัตรนั้นแล้วก็จับสลากผู้โชคดีขึ้นมา
รางวัลเท่านั้นที่จะคว้าเงินรางวัลสิบล้านบาทไปครองนะครับ
นอกจาก สิบ ล้านบาทแล้วครับยังมีรางวัลอื่นๆให้คุณผู้ชมได้
ร่วมสนุกกันแล้วก็ได้ร่วมลุ้นกันนะครับ
ก็จะมีรางวัลที่สองครับจำนวนสิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทครับ
แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นที่ยังสามารถลุ้นกันได้นะครับ
ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
นาฬิกาเป็นต้นไปครับเราก็จะได้ทราบกันแล้วว่า
ในบรรดาผู้โชคดีทั้งหมดที่ส่งเข้ามาใครจะเป็นผู้คว้าสิบล้านบาทไปครอง
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ที่นำบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ

ที่ทุกคนนะครับได้ร่วมสนุกกันแล้วเนี่ย
สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองนะครับ
มีเงินมีทองใช้ขนาดนี้ได้เนี่ยน่ายินดีมากนะครับ

ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองที่คุณวิรวิทย์เรียนให้ทราบนะครับ